คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
มีวัยรุ่นผู้ชายอายุสิบเก้าปีถูกกลุ่มวัยรุ่นสามคนนะคะ
ก่อเหตุยิงใส่จนได้รับบาดเจ็บนอนจมกองเลือดอยู่นะคะ
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการในหมู่บ้านออมทอง
คนร้ายพอก่อเหตุเสร็จก็หนีไปตอนนี้ออกหมายจับแล้วนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยสาเหตุของการก่อเหตุนี้นะคุณผู้ชม
เรื่องมันเล็กนิดเดียวแค่มองหน้ากันถึงขั้นต้องมายิงกันแบบนี้ค่ะ
นายอธิพงศ์พวงเล็กหรือหนุนอายุสิบเก้าปี
ถูกวัยรุ่นสามคนนะคะขี่รถจักรยานยนต์มารุมทำร้าย
แล้วก็ใช้ปืนยิงเข้าใส่ยิงเข้าไปที่ชายโครงซ้าย
ลุออกชายโครงขวาเลยค่ะบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ในหมู่บ้านออมทองอำเภอเมืองสมุทรปราการ
พอก่อเหตุเสร็จคนร้ายก็หลบหนีไป
วันนี้เราส่งคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
กับเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ
นายวิทยาวัฒน์ถารัฐหรือนิวคนนี้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยกัน
เขาเล่าให้ฟังว่าตัวเขากับในหนุนคนเจ็บเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
แล้วไปเจอกับนายนัทธพงศ์ศรีหาเนธหรือในท็อปอายุยี่สิบสามปี
แล้วในท็อปมองหน้า
ตัวเองกับในหนุนคนเจ็บก็มองหน้าตอบกลับไป
ทีนี้แหละในท็อปกับเพื่อนที่ชื่อแมน
หรือนายวชิรพลเกิดสติอายุสิบเก้าปี
ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาเลย
แค่มองหน้ากันนะครับทีเนี้ยค่ะ
ตัวในหนุนคนเจ็บกับในนิวเนี่ย
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในหมู่บ้าน

ตัว เพื่อนของในหนุนคนเจ็บเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเดินไปคุยกับในท็อปนะว่าใจเย็นๆมีอะไรคุยกันก่อนเรื่องมันแค่เล็กนิดเดียวแค
มองหน้ากันแต่ในท็อปกับนายแมนไม่สนทำร้ายเลยอะค่ะ
นี่ช่วงนี้อะ อ่า เข้าไปรุมทำร้ายเลยอะ
แต่ตัวในหนุนกับในนิวก็วิ่งหนีค่ะ
หนีเข้าไปในบ้านในหนุนนี่แหละ
กับแมนก็วิ่งตามไป

กับแมนก็เลยกลับออกไปก่อน
แต่ในหนุนที่หนีเข้าบ้านไปเนี่ยนะ

ไปเอามีดในบ้านนี่แล้วก็วิ่งตามไปวิ่งตามไปแบบนี้
ท็อปขี่รถจักรยานยนต์ออกจากหมู่บ้านออมทองไปนะ

ไปรับนายกิติพงศ์วงเลิศหรือในต้าอายุยี่สิบเอ็ดปี

แล้วก็มาเจอในหนุน
ทีนี้แหละในต้าที่เพื่อนไปรับมาเนี่ยนะ
มีปืนยิงใส่ในหนุนเลยอะ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป

ถึงขั้นต้องแบบโอ้โหไปรับเพื่อนมา
ย้อนกลับมามายิงใส่เนี่ย
แล้วก่อนเข้ามาผมเจอพวกเขาครับ
เจอพวกเขาเสร็จเขาก็มองหน้า

ไปหาคนเจ็บเลยครับ

พักหนึ่งเขาก็มาต่อยผมต่อย
ก็วิ่งวิ่งเข้าไป
แล้วคนเจ็บก็วิ่งไปเอามีดมานี่ครับ
หลังจากนั้นก็เขาก็ขี่รถออกไป
ไม่นานสักนาทีสองนาที
เขาก็กลับเข้ามาอีกครับ
เข้ามาเขาก็เข้ามายิงเดินเดินเข้ามายิงเลยครับ

ตอนแรกมาขู่ครับอีกคนไม่กล้ายิง
มั้งครับเขาเลยไปเปลี่ยนคน

เขาจอดรถลงเดินเดินมายิงเลยครับ
มายิงเสร็จเขาก็วิ่งมากระทืบต่อครับ
มันมีอะไรที่ลึกกว่านี้ไหมทำไมแค่มองหน้ากันแล้วจะต้องตามมาถึงขนาดนี้ครับ
ไม่มีครับแต่อันนี้คนเจ็บไม่รู้นะครับเขา
พอคนที่มายิงนี่เพิ่งออกมาจากคุกครับ
อาจจะอาจจะมีแบบเรื่องแบบ ต่อยกันอะไรแค้นกันมาก่อนนี้

ทีนี้ค่ะแม่ของในหนุนแม่ของคนเจ็บนะคะ
แม่จำนงชูวงก็บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ลูกชายวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วก็มาหยิบมีดจากบ้านนะคะ
วิ่งออกไป แม่ก็บอกว่าอย่าเอาออกไปเลยห้ามลูกแล้วนะคะ
ว่ามีมีดจะไปสู้ปืนเขาได้ยังไง
แล้วก็ห่วงลูกกลัวว่าลูกจะได้รับอันตรายแต่ในหนุนก็ไม่สน
วิ่งถือมีดออกไปจากบ้านแม่ก็วิ่งตามนะคะ
ไปถึงจุดเกิดเหตุแต่แม่บอกว่าไม่เห็นกลุ่มคนที่ก่อเหตุนะ
แต่เห็นว่าในหนุนลูกชายแม่เนี่ยวางมีด
แล้วกลุ่มคนก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามา
เอาปืนยิงใส่แล้วก็พยายามจะมาทำร้ายต่อนะคะ
หลังจากยิงใส่ไปแล้วแต่ว่าชาวบ้านอยู่กันเยอะแถวนั้น
ก็มาช่วยกันห้ามมาช่วยกันตะโกนบอกให้หยุด

แม่บอกว่าไม่คิดเลยว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
กลุ่มนี้จะกล้ายิงเพราะในหมู่บ้านคนเยอะ
คนเดินกันพลุกพลาดอยากจะให้ตำรวจ
ตามจับคนที่ก่อเหตุมาลงโทษให้ได้ค่ะ
ก็วิ่งตามลูกออกมาก็ตามมาถึงตรงเนี้ย
ตามมาถึงตรงเนี้ยมันก็เอามีดวางไว้ก่อนเสร็จแล้วแป๊บเดียว

โทรศัพท์ชาร์จอยู่ที่บ้านจะไปเอามาแจ้งตำรวจ
พอวิ่งไปพอวิ่งกลับมาอีกทีโดนแล้ว

ก็ฟื้นแล้วตอนนี้แต่ก็ยังไม่ค่อยดีฟื้น
แค่หิวน้ำอย่างเดียวร้องหิวน้ำก็ยังไม่อะไร
ก็ผ่าตัดเยอะเนอะ ตัดไตไปข้าง
ตอนนี้ในหนุนก็ยังเจ็บหนักอยู่นะคะ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคือตอนแรกเนี่ย
เห็นกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุเข้าไปคุยกับกลุ่มของในหนุนคนเจ็บนะ
แล้วก็คุยกันเนื้อหาประมาณเหมือนกับว่า
กลุ่มคนเจ็บเคยใช้มีดไปแทงกลุ่มคนก่อเหตุมาก่อน
เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาได้ยินคร่าวประมาณนี้
หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการใช้ปืนขู่
แล้วก็มีการรุมทำร้ายกันจนกลุ่มคนเจ็บเนี่ยหนีไป
กลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากหมู่บ้าน
แต่หลังจากนั้นไม่นานกลุ่มที่ขี่รถจักรยาน
ยนต์ออกไปจากหมู่บ้านเนี่ยย้อนกลับเข้ามาอีกที
แล้วก็มีปืนมาด้วยแล้วก็มายิงใส่ค่ะ
ไม่มีเลยพอลงรถได้ปุ๊บเขาก็จับได้เขาใส่เลย ปังปังปังยิงกาดเข้ามาเลย ครับ คนเจ็บผมก็ชุลมุนครับตอนนั้นเขาก็วิ่งต่างคนต่างวิ่งกันแล้ว ครับ แล้วคนเจ็บเขาทำอะไรอยู่ครับตอนนั้น
พอหันพอได้หมดเสียงปืนปุ๊บหันไปอีกทีคนเจ็บ
ลงไปแล้วแล้วพวกเขาก็วิ่งมาจะมากระทืบแล้วจะมีฟันอีกเขาบอกเลยห้าม

ไปที่บ้านของในต้า
ซึ่งเพื่อนของคนเจ็บบอกว่าในต้านี่แหละเป็นมือยิง

ต้ามีปืนย้อนกลับเข้ามาแล้วก็ยิงในหนุนเนี่ยนะคะ
แต่ว่าไปแล้วเนี่ยไม่เจอในต้า
ไปเจอคุณตาของในต้า

คดียาเสพติดมาสองสามเดือนได้แล้ว
รู้ข่าวก็เพราะตำรวจมาที่บ้าน
พยายามติดต่อหลานและติดต่อไม่ได้

ว่าหลานชายจะมาก่อเหตุแบบนี้
ออกมาได้สองสามเดือนเนี่ย โดนข้อหาอะไรครับคุณตา ข้อหาอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่ค่อยรู้เรื่องเขาหรอก เขามีปัญหาเขามี
พฤติกรรมแบบว่าเป็น นักเลงอะไรแบบนี้

แบบจะไปพกไปทางยาเนี่ย ไม่ไม่ใช่เชิงนักเลงหรอก

ทีนี้ว่าแม่เขาก็ติดต่อไม่ได้
เมื่อวานเนี้ยต้าได้กลับมาบ้านไหมครับ
ไม่มา
เมื่อวานเมื่อคืนก็ไม่มา

ครั้งนี้เขาก็โทรไปติดต่อไม่ได้เลย
หลานตาไปยิงก่อเหตุยิงเขา

เขาดูเฟซนี่เขาว่ามันไม่ใช่ตา
ทีนี้ค่ะตำรวจสพบังปูก็เตรียมรวบรวมหลักฐาน
เพื่อขอออกหมายจับทั้งสามคนนะคะ
ทั้งในต้ามือยิงรวมถึงในท็อปในแมน

ขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามกันไปถึงในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ
ทั้งสามคนนี้น่าจะหนีไปกบดานอยู่ที่บ้านเอื้ออาทร

ก็ไปซ่อนตัวอยู่กับเพื่อนที่เป็นช่างศักดิ์
เพื่อนคนนี้เป็นเบาะแสให้ตำรวจค่ะ

ดีนะคะเพื่อนคนนี้บอกว่าเห็นข่าว

ตำรวจก็เลยไปนี่จับตัวได้แล้ว
แล้วก็มาสอบสวนที่สพบังปู

ดีค่ะดีค่ะถูก
ให้ที่ซ่อนพวกแบบผู้ต้องหาอย่างนี้โดนด้วยนะ

โอ้โหหนีไปไปอยู่กับเพื่อนเลยอะ

แจ้งตำรวจดีกว่าตำรวจก็เลยไปจับนะคะ
ทีนี้กลุ่มผู้ต้องหากลุ่มนี้เขาบอกแบบนี้ค่ะ
มันไม่ใช่แค่มองหน้ากันแล้วก็ไปยิงกันหรอก
จริงแล้วเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
อ้างว่าเคยถูกในหนุนคนเจ็บอะค่ะ

วันเกิดเหตุเนี่ยก็พากันไปหาในหนุน

แต่ในหนุนใช้ไขควงมาไล่แทงพวกเขาก่อน

แล้วในต้าก็เลยชักปืนออกมายิงเพื่อป้องกันตัว
ยิงเสร็จเอาปืนไปโยนทิ้งทำลายหลักฐานแล้วก็พากันหนีไปกบดานอยู่บ้านเพื่อน
สุดท้ายเพื่อนดูข่าวเพื่อนบอกไม่ไหวไม่ให้ที่ซ่อนตัวคนร้ายแน่
แจ้งตำรวจจนตำรวจไปจับนะคะครับตำรวจก็ควบคุมตัวทั้งสามคน
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ อ่าแต่กล้องวงจรปิดเดี๋ยวนี้นี่โอ้โห
มันชัดจริงนะ ตามตรอกซอกซอยต่างเห็นหมดเลย จริงค่ะ จริง
เห็นพฤติกรรมทุกอย่างอืม โชคดีเพื่อนดูคุณเขมสอนอ่านข่าวเรื่องนี้พอดี
ดีมากค่ะ ต้องดูตลอดค่ะ